นี้ฝนตกลงมาเป็นจำนวนมากนะคะ

ใช่ค่ะแล้วก็อีกหนึ่งจุดที่น่าพาไปเที่ยวมาก
ก็คือน้ำตกคลองลานจังหวัดกำแพงเพชรนะคะ

ทำให้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดดึงดูด
นักท่องเที่ยวในช่วงเวลานี้ค่ะ
สวยมากอะ สายน้ำที่สวยงามของน้ำตกคลองลาน
ความสูง เก้าสิบห้า เมตรนะคะ สวยจริงนะ
ไหลลงสู่แอ่งน้ำเบื้องล่างค่ะ
ก็มีนักท่องเที่ยวเดินทางไปชมเป็นจำนวนมากนะคะ
ที่น้ำตกคลองลานในอุทยานแห่งชาติคลองลาน

ทำให้น้ำจากเทือกเขานั้นไหลลงสู่น้ำตกคลองลานมากขึ้น
เมื่อกระทบกับหน้าผาก็จากภาพที่เห็นกลายเป็นละอองฟุ้งกระจายไปทั่ว

ก็ทำให้เด็กนี้ไปนั่งเอาเท้าแช่น้ำสนุกสนานไปอีกแบบนะคะ
เจ้าหน้าที่อุทยานบอกว่าหลังฝนตกติดต่อกันค่ะ
ปริมาณน้ำในน้ำตกเพิ่มมากขึ้นแล้วก็ทำให้น้ำตกกลับมาสวยอีกครั้ง
โดยเฉพาะช่วงวันหยุดประจำสัปดาห์นะคะ
จะมีนักท่องเที่ยวทั้งเด็กแล้วก็ผู้ใหญ่กว่า สามร้อย คน
สัมผัสความสวยงามของน้ำตกแห่งนี้
แล้วก็บอกเป็นเสียงเดียวกันว่าสวยจัง
แม้ว่าจะมีชั้นเดียวแต่ว่าก็ดีไม่ต้องปีนขึ้นไปดูหลายชั้น
มีชั้นนี้ชั้นเดียวสวยงามนะคะ
สำหรับน้ำตกนี้อยู่ท่ามกลางหุบเขา
ความสูง หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบเก้า เมตรจากระดับน้ำทะเลนะคะ
ส่วนบริเวณหน้าผาของน้ำตกจะเป็นที่ราบกว้างค่ะ
ในฤดูฝนจะมีน้ำไหลจากลำห้วยห้าสาย
ลงสู่แอ่งน้ำกลางหุบเขา
จนเกิดเป็นวังน้ำลึกที่มีลำน้ำยาวสามกิโลเมตร
ซึ่งน้ำจะไหลผ่านหน้าผานะคะลงมาสู่น้ำตกคลองลานแล้วก็สู่แอ่งเบื้องด้านล่างเนี่ยนะคะ
ทำให้ประชาชนและก็นักท่องเที่ยวสามารถลงเล่นได้อีกด้วยนะคะ
นอกจากเดินทางไปชมแล้วก็ลงว่ายน้ำเล่นด้วย
แต่ว่าก็ต้องระวังด้วยนะน้ำเยอะนะคะ
ก็น้ำนี่เขาก็จะแรงนิดนึง